กันที่อีกหนึ่งครอบครัวนะคะสาวแพทณปภาเป็นสาวสุดสตรองคนนี้
ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องของสามีของเธอ
ออกมาเปิดปากพูดเกี่ยวกับสถานะ
คือตอนนี้เนี่ยค่ะคุณเบ้นเขาบอกว่าเขาอยู่ในช่วงของการปรับตัวด้วย
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐก็เลยคว้าตัวคุณแม่สุดสตรอง

รวมไปถึงที่แม่แอฟทักษะออน

งานนี้เนี่ยคุณแพทย์จะว่ายังไงมาฟังกันจ้า
ไปในทางเดียวกันก็คือยังรอคำตอบอยู่
เดี๋ยวรอให้พี่เบ้นเขาค่อยคิดก่อนอีกสักพักนึง

ตกลงแล้วสถานะของเราสามคนยังเป็นยังไง

ก็คือว่าเวลาว่างก็นัดกันทีนึง

เขาจะได้แบบลูกจะได้ชินกับเขาเร็ว

แสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเพราะมันเป็นภาพที่เป็นครอบครัวน่ารักมาก
แล้วเราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานมาก
คือก่อนหน้านี้ที่คุณเบ้นถูกปล่อยตัวออกมา
หลายคนก็ลุ้นว่าอยากจะเห็นภาพครอบครัว
แต่ก็เป็นภาพในลักษณะที่คุณเบ้นอุ้มน้องเรส
เท่านั้นไม่มีคุณแพทย์ร่วมเฟรมอยู่ด้วย
หลายคนก็สงสัยว่าสถานะความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้เป็นอย่างไร

มีการปล่อยภาพครอบครัวออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย

แต่ว่าเดี๋ยวรอฟังคำตอบจากปากของทั้งคู่อีกทีนึง

ต้องเดี๋ยวพี่แจ๊คน่าจะได้ข้อมูลมาบางส่วนแหละ